ส่วนข่าวนี้ค่ะต้องบอกแบบนี้ว่าคนที่มีแฟนสวยเนี่ยเขาก็ต้องห่วงแฟนเป็นธรรมดา
พลอยกำลังพูดถึงณเดชน์กับยายาคุณผู้ชมสังเกตไหม
พักหลังมาเนี้ยเรามักจะได้เห็นโมเมนต์หึงหึงหวงหวงในโซเชียลของยาย่าและณเดชน์อยู่เป็นประจำเลย
อย่างล่าสุดเนี่ยยาย่านำไปเที่ยวทะเลโอ้โหเป็นยังไง
น่ารักนะน่ารักมากทั้งน่ารักทั้งเซ็กซี่ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
เนี่ยก็ไปอวดหุ่นท้าลมท้าแดดท้าฝนพร้อมกับโพสต์ภาพสวยลงโซเชียลให้เราได้เห็นกัน
แต่กว่าจะเป็นภาพที่ทุกคนได้เห็นออกสื่อเนี่ยเชื่อไหม
ยาย่าเนี่ยต้องส่งให้พี่แบร์เนี่ยสแกนก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะยายาเขามาร่วมงานอีเวนต์ก็เลยแอบเมาส์พี่แบรี่ให้เราฟัง
ถึงภาพชุดว่ายน้ำริมทะเลที่ตัวเธอเองเนี่ยส่งไปให้สแกนทั้งยี่สิบรูปนะพี่แจ๊ค
แต่พี่แบร์เนี่ยอนุญาตให้ลงแค่ภาพเดียวแล้วก็เป็นภาพที่ผมเนี่ยปิดหน้าด้วย
เพราะช่วงที่ทำงานถ่ายละครเนี่ยหนักเลยหนักทั้งคู่เลยนะคะไม่ค่อยได้เจอกันในเมื่อมันเกิดความคิดถึง

หาโอกาสไปเจอที่กองถ่ายละครเลยค่ะ

ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลย

แต่พี่แบร์ยังไม่เคยไปกองนู้น

ยี่สิบ ส่งกลับมาแค่รูปเดียวค่ะ
ไม่เคยส่งให้เขาเช็คเลย

ที่พี่ ถามหนูว่า ว่า
ว่าเคยให้พี่แบร์เช็คไหม

ไม่เคยให้พี่ดูรูปก่อนเลยนะ
อุตส่าห์แบบแบบเกร็งกล้ามสุด

ซึ่งไม่เห็นหน้าหนูเลย

ด้วยความอะไรยายาก็ไปชี้โพงให้กระลอก

เลือกรูปไหนก็ได้อย่างนี้ แบบนั้นเลย
ในงานเดียวกันนี้นะคะที่เจอผู้จัดคนสวยพี่แอนทองประสมค่ะมาร่วมงานนี้ด้วยลุคใหม่สุดคิ้ว
เป็นยังไงคะพี่แอนบอกว่านี่ตั้งใจแปลงโฉมเนี่ยเป็นใครรู้ไหมจ๊ะ ใครคะ
เป็นสายขิมเรฟเฟอร์เนสก็คือน้องยาย่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ใช่บทบาทของสายขิมในละครเรื่องคือเธอนี่แหละ
ซึ่งพี่แอนบอกทันทีนะคะว่ายาย่าเห็นลุคนี้เนี่ยก็ชมเหมือนกันว่าพี่น่ารัก
เออทำเอาพี่แอนเป็นปลื้มอยู่เหมือนกันนะคะ
อกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่แอนก็ได้เผยความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่ถูกคนใกล้ชิด
ขโมยทรัพย์สินภายในคอนโดหรูเกือบยี่สิบล้าน
ว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะเดินทางไปที่สำนักงานอายการสูงสุดร่วมกับทนาย
เพื่อที่จะหาหนทางนะคะนำทรัพย์สินกลับคืนมา
ซึ่งพี่แอร์เนี่ยก็มีอาการเสียงเคลือนิดนะคะ
เมื่อนักข่าวถามว่าทรัพย์สินที่หายไปมีอะไรบ้าง
คือนอกจากเครื่องประดับที่สะสมมานานหลายสิบปีแล้วพี่เอ็นบอกว่า
มีแหวนที่พี่เอมอบให้เป็นของมั่นก็ถูกขโมยไปด้วยค่ะ
คือของชิ้นนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่แอนกันหน่อยค่ะ ของที่มีที่แอนเก็บมาตั้งแต่แอนอายุสิบห้า สิบหกอะไรเงี้ยคือแอนไม่ได้เพิ่ง
ก็สะสมทีละเล็กทีละน้อยของแอนมาอะไรเงี้ย ในส่วนนั้นนะคะมันก็ไปหมดของมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะมันก็เสียใจอะไรเงี้ย ใช่อะไรเงี้ยค่ะมีรวมอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ

จะ คุ้มครองผู้เสียหายอย่างแอนบ้าง
เราเจอเหตุการณ์ร้ายตรงนี้
แล้วก็ชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อ

ทั้งชีวิตเราใช้ชีวิตระวังตัวมากค่ะ
ที่จะไม่ทำไม่ทำผิดกับใคร
แต่มันลืมคิดในมุมที่เราจะถูกกระทำ
ฟังแล้วเราก็พูดไม่ออกแทนพี่แอนเหมือนกันนะ
แล้วคนที่ทำมันคือคนใกล้ตัวไง

อย่างที่บอกไปพี่แอนแกเป็นคนระวังตัวมากนะ
ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าคุณผู้ชมคนที่อยู่กันมาเกือบสิบปีน่ะ

ถ้าดูก็เอามาคืนพี่แอนเถอะค่ะมันมีคุณค่าทางใจจริงนะ